ช่วงนี้นะครับไปติดตามการแข่งขันเทนนิสไทยแลนด์โอเพ่นสองพันยี่สิบ กันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเปิดฉากไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
ก็สำหรับนายสุวัสดิ์ลิปตพลบนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นประธานในการเปิดศึกเทนนิสไทยแลนด์โอเพ่น
ที่แข่งขันระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบหก กุมภาพันธ์นี้ครับ ที่สนามทรูอารีนาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
รายการนี้เนี่ยก็นำมาโดยเอลิน่าสวิโตลิน่านักเทนนิสมือสี่ของโลกชาวยูเครนนะครับ
ก็รายการนี้เนี่ยชิงเงินรางวัลรวม สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ แปด ล้านบาทนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับในรายการนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันได้เพิ่มมาตรการสร้างความมั่นใจให้กับแฟนๆเทนนิสนะครับ
ด้วยการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อกำจัดเชื้อโรค ไวรัสโคโรนานะครับ
ก็ไทยเราเนี่ยตอนนี้ก็พยายามจะเร่งเรื่องของความมั่นใจในการที่จะให้ความเชื่อมั่นกับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยด้วยนะครับ